ว่าตอนนี้เนี่ยพักเก้าไกลร่วมกับพักร่วมฝ่ายค้านอีกห้าพักเขากำลังมีการพูดคุยกันอยู่
เป็นการประชุมนัดแรกของ หก พรรคที่จะเป็นการจัดตั้งรัฐบาล สามร้อยสิบ เสียง
ครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนหลายคนก็ทวงถามไปถึงพรรคเพื่อไทยกันเยอะ ว่าเพื่อไทยจะมีการลอยแพก้าวไกลหรือเปล่า
เพราะตอนนี้ต้องยอมรับเพื่อไทยเนี่ยจำเป็นกับก้าวไกลมากมากซึ่งประเด็นนี้นะคะ
คุณหมอชลนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยก็บอกว่า วันนี้ที่ก้าวไกลมีการประสานนัดไปพูดคุยหารือร่วมรัฐบาลเนี่ย
ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่เพื่อไทยจะช่วยก้าวไกลเดินขอเสียง ให้มีการโหวตนายก คุณหมอชลน่านตอบเป็นไปได้ค่ะ
เราไม่มีเงื่อนไขเก็บไว้เพื่อจะไปต่อรอง เราจะดูข้อเสนอ ในสิ่งที่พรรคแกนนำเขาจัดทำมา

ว่าเมื่อเราตัดสินใจเข้าร่วมแล้วเนี่ย

ถึงที่สุดว่าให้งานแต่งเราสำลิดผล

แล้วบอกว่าเพื่อไทยจะไม่ปล่อยมือก้าวไกล

คุณหญิงหน่อยค่ะคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

วันนี้เนี่ยมอบหมายให้นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีแดดดี้นะคะ

เป็นนายกรัฐมนตรีก็คือยืนยันในจุดเดิมค่ะ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูเรื่องของท่าทีจากสวนะครับ
ที่ คือพวกท่านก็ต้องโหวตสนับสนุนเสียงข้างมากนะฮะ
ตามที่ประชาชนเลือกมาหรือไม่

วันนี้นะครับมีสวเนี่ย
มีความชัดเจนแล้วหลายท่านครับค่ะ
เอามาดูเริ่มที่นายวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์นะครับสวลำดับที่
จดหมายเปิดผนึกระบุถึงผลการเลือกตั้ง
วันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
มีประชาชนออกมาใช้สิทธิเป็นจำนวนมากและเป็นประวัติศาสตร์
ส่วนพรรคก้าวไกลก็ได้คะแนนนิยมอันดับหนึ่งคือจุดยืนของท่านคือ ขอถือโอกาสแสดงเจตนารมณ์สนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีพรรคการเมืองที่มีจำ
สุดได้ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะครับ
เพื่อจะลงไว้ซึ่งความสมารฉัน
แล้วก็ทำรงไว้ซึ่งตามระบอบประชาธิปไตย
สอดคล้องกับฉันธามติของมหาชน
อีกคนที่ประกาศสนับสนุนคือ
นางสาวพัทราวรามิตรท่านเป็นสวลำดับที่หนึ่งร้อย

นางสาวพัทราวรามิตรสวเคารพมติของประชาชน
ขอประกาศจุดยืนสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
น่าสนใจว่าโพสต์นี้นะครับลงชื่อนายพิธาไว้อย่างชัดเจนเลย
เช่นเดียวกับนายทรงเดชเสมอคำสวลำดับที่เจ็ดสิบ

ก็สนับสนุนการโหวตให้พักการเมืองเสียงข้างมากเช่นกัน
คุณผู้ชมครับน่าสนใจว่าการออกมาสนับสนุนพรรคการเมือง
ได้คะแนนอันดับหนึ่งจนถึงขณะนี้
มีสวนะครับที่แสดงท่าทีนะครับร่วมโหวตถึงเจ็ดคนได้แก่
นายวุฒิพันธ์นายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม
นายอำพลจินดาวัฒนะครูหยุยนายวรบตังคณานุรักษ์
นายเฉลิมชัยเฟื่องคอนรวมถึงนางสาวพัทราและนายทรงเดชครับ
ทั้งนี้ทั้งนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุล
อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ท่านแสดงความเห็นผ่านรายการหนึ่งว่า
การรวบรวมเสียงโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับ
คือพักเก้าไกลหาเสียงชนะใจประชาชนมาแล้วใช่ไหม
หลังจากนี้ก็ควรเข้าไปเสนอหลักการและนโยบายการทำงานนะครับ
คือจะเป็นการหาเสียงนะครับรอบสองกับสวไง
หลังจากหาเสียงจากกับประชาชนไปแล้วนะครับฟังอาจารย์ปริญญาหน่อยฮะ
พรรคอันดับหนึ่งคือก้าวไกลก็ชนะการเลือกตั้ง ไปแล้วเนี่ยนะครับ
สสก็มีแล้วสามร้อยสิบก็ขาดอีกหกสิบหกเสียง นะครับ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องเรียกว่าเหมือนกับเป็นการหาเสียงรอบสอง
อำนาจเลือกนายกแต่นี่มันคือกติกาตามรัฐธรรมนูญจนถึงสิบเอ็ดพฤษภาคมปีหน้า

กติกามันเป็นแบบนี้อยู่ นะครับ
ในการเลือกรอบสองเนี่ยคือการเลือกนายกเนี่ยนะครับ
พรรคที่รวมเสียงกันได้เนี่ยจากเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยก็ได้สามร้อยสิบเสียงละ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องหาเสียงกันต่อไปให้ถึงเกินกึ่งหนึ่ง

ส่วนว่าจะใช้วิธีการอย่างไรจะเคาะประตูบ้านหาเสียง
ก็เป็นเรื่องที่เป็นแนวทางของพรรค
ที่ร่วมรัฐบาลกันอยู่ต้องช่วยกันนะครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้ยังมีสวที่แม้แม้ว่าจะ
ไม่พิจารณาสนับสนุนแต่ได้ประกาศหลักการเอาไว้ก่อน
หลักการเพื่อสนับสนุนหากต้องโหวตให้รัฐบาลใหม่
นายสังสิทธิ์พริยรังสรรค์นะครับสวลำดับที่สอง
โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าประกาศหลักการสนับสนุนรัฐบาลใหม่

อยากทราบความเห็นต่ออธิปไตยไทยว่าเป็นอย่างไร
อยากทราบความเห็นต่อความสงบสุขของคนไทยในประเทศต้องทำอย่างไร

คือคุณต้องมาหาเสียงกับสวเหล่านี้ที่มีคำถาม
นายสังสิทธิ์ระบุว่ามีบางพักสนับสนุนแนวทางให้ต่างชาติ
แทรกแซงภายในประเทศเช่นการพยายามให้สหรัฐอเมริกา
มาตั้งฐานทัพในประเทศไทยหรือการล็อบบี้จากนาโต้
เพื่อจัดตั้งรัฐบาลจึงต้องการคำตอบดังกล่าว
อย่างไรก็ตามการตั้งคำถามของอาจารย์สังสิทธิ์นั้น
คล้ายกับความต้องการของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
สวลำดับที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดที่ต้องการให้พรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล

นะครับคือเดี๋ยวจะตัดสินใจว่าจะโหวตยังไงแต่มาคุยกันก่อนครับ
อีกหนึ่งสวนะคะคุณดิเรกฤทธิเจนครองธรรมสวลำดับที่ห้าสิบ
ซึ่งนี่คือหนึ่งในเจ็ดคนที่บอกว่าจะสนับสนุนโหวตให้พักอันดับหนึ่ง
การเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีค่ะ
ซึ่งสวดิเรกฤทธิ์บอกว่าจริงสวมันเป็นปลายน้ำแล้ว
เพราะเสียงของประชาชนคือฉันธามติ
สิ่งสำคัญในการตัดสินใจโหวตก็คือสามข้อหลักเท่านั้นแหละ
หนึ่งเป็นคนที่มีการเสนอด้วยเสียงสอสอข้างมากในสภา
สองเป็นคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมไม่ด่างพร้อยไม่มีปัญหา
และสามนโยบายการทำงานคือทำให้แก่ประเทศชาติค่ะ
หนึ่งถ้ามีการเสนอโดยสสข้างมากมาควรพิจารณา
ก็หนึ่งต้องดูคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม
ถ้าผ่านตรงนี้ได้ก็ควรจะเลือกแล้วก็มาดูด่านที่สาม
ค่อยมาดูเรื่องนโยบายกันละความสามารถในการขับเคลื่อนประเทศอะไรอย่างนี้
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเสียงของประชาชนที่เลือกบัญชีราย
ชื่อเลือกนโยบายพักอะไรต่างมาเนี่ย
ก็เอามาใช้ประกอบการพินาได้
อันนี้ก็เป็นสามส่วนครับถ้าไม่มีปัญหาอะไร
แนวโน้มก็คือคนที่ได้เสียงข้างมาก
ในสภาผู้แทนรัศดรไม่มีลักษณะต้องห้าม

ความเห็นผมก็คือว่าน่าจะทำหน้าที่ให้ความเห็นชอบ
เหล่านั้นฟังเสียงประชาชนในการเลือก
ให้เขาได้มีโอกาสเข้าไปเป็นฝ่ายบริหารประเทศ
ตามเจตนารมณ์ของคนเลือกตั้งมาครับ
ขณะที่เครือข่ายนักวิชาการสิบสถาบัน
ร่วมกับสื่อมวลชนสิบสำนัก
เปิดโหวตออนไลน์ร่วมกันส่งเสียงประชาชน
ให้ดังไปถึงสวสองร้อยห้าสิบเสียง

ที่สวควรเคารพเสียงประชาชน
โดยโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามเสียงข้างมากของสส
โดยการเปิดโหวตหลังวันเลือกตั้ง
ตั้งแต่เที่ยงวันของสิบห้าพฤษภาคม
จนถึงเที่ยงวันของสิบแปดพฤษภาคมเนี่ยนะ

หลังจากมีแคมเปญนี้ออกมาเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยมีประชาชนเข้ามาโหวตสนับสนุนแนวคิดนี้แล้ว

นี่เป็นคะแนนณเวลานี้นะครับคุณผู้ชมครับ
แน่นอนว่ากระแสที่มีต่อสวตอนนี้
คนดังเซเลปคนบันเทิงหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
คนแรกเลยนะคะคุณแพรรี่ไพวันวรรณบุตรค่ะ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
โดยบอกนะคะว่าจริงแล้วเนี่ยถึงแม้ว่า
คนที่ได้รับการเลือกตั้งมาอาจจะไม่ใช่คนที่สวชอบ
แต่ก็ควรจะโหวตตามไม่ใช่โหวตสวนฉันธามติของประชาชนหรือเปล่า
แล้วก็มีการนำหลักพรหมวิหารสี่ยกมาเปรียบเปรยด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ก็ควรยึดตามหลักพรหมวิหารธรรมนะคะ อยู่ในครรลองคองธรรมยึดหลักความถูกต้องตามหลักการ
นะคะท่านก็อายุมากๆกันแล้วทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่เถอะค่ะแล้วก็ ในหลักพรหมวิหารธรรมเนี่ยท่านต้องมีความเมตตากรุณาให้มันเยอะๆนะคะมองให้เห็นโลกของความเป็นจริงบ้าง
วดมนต์เยอะเลยค่ะเอาชีวิตมาอยู่ในโลกเพราะความเป็นจริงบ้างที่ฉันว่าอาจจะเห็นอะไรได้ดีขึ้นเยอะขึ้น
บางทีอาจจะภาวนาเยอะไปหน่อยหลับหูหลับตาอะไรแบบนี้
อย่าอุเบกขาเยอะเลยค่ะหลายท่านก็อุเบกขาเยอะเหลือเกิน
นั่งสมาธิทุกคืนอย่างนี้สวดมนต์ทุกคืนไม่ไหวนะคะ
มาอยู่ในโลกชีวิตจริงแล้วก็อ่านคอมเมนต์
อ่านความคิดความเห็นของคนในบ้านเมืองบ้าง
มันอาจจะช่วยในการแบบเป็นดุลพินิษฐ์ท่าน
ในการตัดสินใจก่อนที่ท่านจะโหวตนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีคุณอู๋หารุทัยม่วงบุญศรี
อันนี้ทุกคนก็จะรู้จักกันดีในฐานะนักร้อง
แล้วก็ผู้สนับสนุนฝากรัฐบาลเดิมของพลเอกประยุทธ์ด้วย

ก็ควรให้เขาเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลและเป็นนายก

หากจุดยืนคุณพิธาไม่ได้สร้างความแตกแยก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

ถ้าหากว่าพิธาเนี่ยเขาจุดยืนเขาไม่ได้สร้างความแตกแยกไม่ได้สร้างความขัดแย้งไม่ไม่ไม่ใครก็ไปสกัดหรอกเขาชนะถล่มทลายขนาดนี้ส สวก็ไม่ได้ไปสกัดหรอก
โดยสรุปแล้วแปลว่าพี่อุ๊เนี่ยให้เกียรติยอมรับให้

นักร้องรุ่นใหญ่อย่างคุณเจนิเฟอร์คิมก็ออกมา
แสดงความคิดเห็นเหมือนกันต้องบอกว่าเจ็บแสบพอดู
บอกว่าปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ผูกอู่ตามใจผู้นอน
ประเทศชาติถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการและความเป็นอยู่ของประชาชน

แต่ทิ้งท้ายแบบนี้ค่ะว่าผมหงอกก็มีไว้ให้คนไหว้

ก็เพราะหัวงอกที่ยึดมั่นถือมั่นและกลัวตัวเองจะไม่สำคัญ

ส่วนคุณหนุ่มกะลาค่ะก็ออกมาโพสต์ข้อความ

แต่ทำไมถึงมาทำหน้าที่ตัดสินชะตาชีวิตเรา

ส่วนแกนนำพักรวมไทยสร้างชาติบอก
พิธาอย่างอแงเหมือนเด็ก
อย่างงอแงมาเด็กคุณได้แค่สิบสี่ล้านเสียงได้แค่นะ
ล้านเสียงยังไม่ถึงครึ่งของผู้มีสิทธิเลย

ส่วนท่าทีของนายกรัฐมนตรีบอกว่า

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ว่าหลายฝ่ายพยายามเนี่ยนะครับ
กดดันให้สวเลือกนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ

ถ้าถามว่าอยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาลชุดใหม่
ท่านบอกว่าโอ๊ยมันยังไม่ถึงเวลามั้งนะครับ
มีกระบวนการของเรื่องนี้อยู่

มาถึงที่ผมโปรยเอาไว้ท่านนี้ครับ

ในฐานะแก่นำพักรวมไทยสร้างชาติ
ไม่ใช่ไม่เคารพเสียงของประชาชนนะ
พักเก้าไกลมีสิบสี่ล้านเสียงจากสี่สิบล้านเสียง
ส่วนพักของเขาก็มีสี่ล้านเสียง
เพราะเขาไม่เอานโยบายของพักเก้าไกลไง

ถ้าเขาก็คือท่านสุชาตินะครับจะโหวตให้นายพิธานะฮะ
แล้วเขาจะกลับบ้านได้ยังไงท่านถามแบบนี้
สื่อมวลชนต้องเป็นกระจกเป็นเงาสะท้อนกลับไปบ้าง
เอาตรงนี้มากดดันเหมือนเด็กงอแงจะกินขนมนะฮะ
จะกินอมยิ้มจะเรียกกินอมยิ้มอย่างเดียวเลย
มันต้องดูเหตุดูผลคุณผู้ชมไม่ใช่ผมพูดนะ
อันนี้สุชาติชมกลิ่นลองฟังดูฮะ ต้องเป็นกระจกเงาสะท้อนกลับไปบ้างสิครับเขาต้องเป็นกระจกเงาสะท้อนกลับไปบ้างว่า เหมือนเด็กงอแงกินขนมเรียกเรียกกินอมยิ้มอย่างเดียวมันก็ต้องดูความเหตุและผลของแต่ละท่านผู้ใหญ่หลาย